สายไปสายมาครับเป็นรถพ่วงไทยฮะ

ถ่ายเอาไว้มาฟ้องแบบนี้นี่คุณผู้ชมดู
เป็นฝุ่นแบบนี้คันอื่นก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคนขับเขาขับอันตรายแบบนี้อะ
คลิปนี้เพจเฮียขับรถเอามาโพสต์แล้วก็ใส่แคปชั่นว่า
พ่วงไทยฉายแสงไกลถึงต่างแดนครับนี่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในไทยนะ
เพราะดูจากป้ายโฆษณาแถวนั้นมันจะเป็นภาษาลาวครับเป็นภาษาของสปปลาวเขานะฮะ
ชาวเน็ตบางคนบอกรถตกมันครับเห็นกันเป็นประจำ
ก็คือเปรียบรถบรรทุกเหมือนกับช้างฮะพอตกมันปุ๊บมันก็อารวาสเลย
ไปไม่ถูกทิศถูกทางเลยครับ บางคนบอกตกมันไม่พอเดี๋ยวจะตกงานด้วย
ยาวไปเลยทสี่น่าจะหายวับทสี่ก็คือใบขับขี่รถบรรทุก
วัตถุอันตรายนั่นเองซึ่งถ้ารู้กันก็คือสอบยากครับ
สอบยากกว่าใบขับขี่รถบรรทุกปกติแต่ก็แลกมาด้วยค่าจ้างที่มันสูงกว่า
รถบรรทุกปกติทั่วไปนะขับสายแบบนี้ดังเลย